ช่วง Order by You
แม้ช่วงใกล้ปีใหม่นะคะ เพื่อนบ้านก็ฮือฮาเริ่มฉลองกันในครอบครัวบ้างอะไรบ้างนะคะ
Order by you วันนี้มาจากคุณหน่อย พัฒนาการนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กดูรายการนี้ทีไรได้เมนูดีๆ ไปลองทำอยู่เรื่อยๆ
ก็เลยชอบที่จะดูแต่คิดว่าเมนูที่ทำตามง่ายๆก็คงจะเป็นเมนูไข่ของพี่ตุ๊ก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ถูกใจมากค่ะ เพราะทำตามได้ง่าย
วันนี้ได้อยากขอเมนูไข่จากพี่ตุ๊กอีกสักเมนูหนึ่ง
คุณหน่อยพัฒนาการคะพี่เป็นคนประหยัดนะคะ
เมื่อกี้เราก็ทำคุณอุ๊ดไปแล้วนะคะ คือ เมี่ยงปลาทู
ปลาทูนั้นดีมีประโยชน์นี่ไม่ใช่ว่าช่วยนะคะ
บ้านพี่เนี่ยทานเรียกว่าอะไรนะไข่เจียวปลาทูอะ
เป็นคนทานอะไรประหลาดมากแล้วเวลาเอาไปโรงเรียนตอนเด็กๆนะคะ
เวลาป้าทำไข่เจียวปลาทูไปให้ทานเนี่ยเพื่อนจะงงไข่เจียวปลาทู
ไข่เจียวใส่หมูสับกุ้งสับไข่เจียวเฉยๆทำไม่มีไข่เจียวปลาทู
ไข่เจียวกุนเชียงก็น่าทาน กุนเชียงหั่นหั่นแล้วคั่วๆนะไม่ต้องทอดนะคะ
คั่วในกระทะตีเหวไข่ วันนี้ปลาทูที่เรายังเหลืออยู่
เรามาทำไข่เจียวปลาทูกันนะคะ
นี่ดูสิ ไข่เป็ดเขาเป็นไงอะคุณ สีสันเขางามมาก
เปี้ยงเข้าไปนี่น้องคนนี้ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ
เราไม่พูดว่าชื่อน้องอะไรใส่แล้วหอมมาก
แล้วก็ ซี แอล ซี แอล ขาวซีอิ๊วขาวค่ะนี่แหละค่ะ ไม่ยากเลย

ใส่ไปนิดนึงค่ะเริ่มที่พริกไทยก่อน

สูตรบ้านที่พ่อทำเหมือนที่เคยบอกไปแล้วนะคะ
พ่อจะใส่สมมติไข่เจียวธรรมดาพ่อใส่หอมแดงซอย
พ่อใส่พริกขี้หนูแต่อันนี้เราไม่ต้องหอมแดงละค่ะ
เพราะเราจะพริกขี้หนู อุ๊ย
ใส่อะไรต้องระวังนิดนึงนะคะ
อย่าให้เค็มมากเพราะอะไรไหมฮะปลาทูนึ่งเขามีความเค็มอยู่แล้ว

ไอ้นี่มันเวลาใส่กับไข่เจียวมันหอมนะคะ

เดี๋ยวนะ
ขอตักน้องคนนี้ก่อน

ไม่ต้องขยี้บดมากก็ได้นะคะ
ให้มันพอเป็นเนื้อเนื้อหน่อยก็ได้ค่ะ

โอ้โห อร่อยอย่าบอกใคร

ขอบคุณคุณหน่อยพัฒนาการที่ถามมานะคะ

น่าใช้และมีประโยชน์สำหรับวันปีใหม่เลยค่ะ

เสียงข้างบ้านมาตึมเลยเนาะแต่ดีน่ารักดีมันสนุกอะ
ปีใหม่เนาะข้างบ้านเขาก็ต้องเลี้ยงต้องเลี้ยงต้อง
ฉลงฉลองเดี๋ยวนะ รออีกนิดได้ไหม
อยากลงไปแล้วฟึ่มอะ รอนิดนึงนะ
นี่ กินกับข้าวต้มก็อร่อยนะไม่ใช่ว่ากินแต่ข้าวสวยแล้วอร่อยนะคะ
ข้าวต้มเนี่ยก็เลิศ ขอบอก
อยากให้คุณหน่อยได้กลิ่นจริงๆแล้วกลิ่นหอมมาก ระหว่างทำไปก็ถามว่าเอ๊ะ

ยานีง่อยมากเลยค่ะไม่มี คิด
ถ้าคุณหน่อยนะคะคุณหน่อยไม่ชอบ ต้นหอมมากไม่ต้องใส่ ไม่ชอบอะไรมากไม่ต้องใส่ แต่คุณ
ใส่หน่อยเนาะ นะ โมโหโมโหโมโหช่วงรอโมโห โรยพริกไทยไปอีกนิด

สีเขาต้องเป็นอย่างนี้ นี่
น่าทานนะคุณหน่อยเนาะ

จัดเสิร์ฟพร้อมข้าวต้ม

ช่วงนี้นะคะขอขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ

เครื่องประดับเทวันดาราแกลเลอรี่ค่ะ
คนอย่ามาดักจ้องเป็นโจรเลยนะคะ

ขอเช็ดนิดนึงเดี๋ยวดูไม่งาม

ขอบคุณมากๆนะคะ
สำหรับทุกคำถาม
ทุกคำติชมนะคะ
เทศกาลปีใหม่แล้วก็ขออวยพรทุกท่านเนี่ยไม่รู้จะพูดว่าไง
ขอให้มีความสุข สุขกาย สุขใจนะคะ ได้ทุกอย่างเกินคาดหวังนะคะ
ตู้เย็นวันนี้ ขอปิดแล้วก็อาจจะปิดไปอีก สักระยะหนึ่งนะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ รายการ
ตู้เย็นยานีขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมรายการตู้เย็นยานีมาโดยตลอด